แต่ว่าชะตากรรมของเด็กสาวคนหนึ่งนะครับปัจจุบันอายุยี่สิบนะฮะ
นี่อยู่กับพ่อแท้ หนักเลย
เพราะว่าพ่อแท้ข่มขืนแปดปีแล้วนะครับตั้งแต่อยู่มหนึ่งนะครับ
ท่านก็ตามเรื่องราวมาหลายวันแล้วนะฮะ
ตกลงผู้ที่เป็นพ่ออายุสี่สิบสามปีก็ถูกแจ้งข้อหาจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้ว
เขาอ้างว่าลูกสาวสมยอม หลังจากเลิกกับภรรยาลูก เลือกที่จะอยู่กับพ่อ
ปรากฏว่าพ่อก็ข่มขืนใช้สารพัดอย่างในการที่จะข่มขืนลูกบังคับลูก
อย่างเช่นถ้าจะไปเรียน ก็ต้อง ยอมให้พ่อมีอะไรด้วยอะไรอย่าง เงี้ยนะ อืม
ลูกในท้องนะไปทำแท้งมาสองครั้งที่สุดแล้วทนไม่ไหวหนีมาอยู่กับแม่
ความจริงจะหนีมาอยู่กับแม่ตั้งนานแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ช่วงสักสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
แม่ต้องคดีติดคุก พอรู้ว่าแม่พ้นโทษออกมาก็เลยหนีเลยมาอยู่กับแม่ ใช่ค่ะ
วันนี้ตำรวจนำตัวผู้เป็นพ่อวัยสี่สิบสามปี ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ
หลังจากก่อเหตุข่มขืนลูกสาวตั้งแต่มหนึ่งจนปัจจุบันลูกอายุยี่สิบแปดปีแล้ว
ภรรยาก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
ซึ่งเป็นผู้สืบสันดารโดยขู่เข็นด้วยประการใด

ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีซึ่งเป็นผู้สืบสันดาร
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย
ก่อนที่ตำรวจจะพาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมพร
วันนี้ย่าของเด็กสาวผู้เสียหาย

นะครับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเกาะติดคดีนี้อยู่นะครับ
ที่จังหวัดชุมพรก็ขออนุญาตคุยด้วย
คุณย่าก็บอกว่าคือก็มาเยี่ยมลูกชาย
ก็มาเยี่ยมทั้งน้ำตา ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะลูกผิดเป็นผู้ต้องหา
แต่ในฐานะคนเป็นแม่ยังไงก็ต้องมาดูลูก
ยืนยันว่าไม่โกรธหลานสาวนะที่แจ้งความจนพ่อถูกจับนะ
ส่วนเรื่องการทำแท้งของหลาน
ย่าบอกว่าย่าไม่ได้เป็นคนพาไปทำแท้งนะ
แต่ย่าไปเป็นเพื่อน
เพราะว่าหลานมาปรึกษาแล้วก็เห็นว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เพราะว่าท้อง หลานสาวก็เลยขอร้องให้เดินทางไปด้วย ยาไม่มีการเกี่ยวข้องแต่ว่าพอเกิดขึ้นมาแล้ว ล้านไม่
จะไปห้าใคร ก็มาห้ายาให้ยายาช่วยพาหนูไปที่ ยาบอกว่ายาไม่ไป ไปพาพอมึงเนาะหนูไม่ไปกับพอจะไปกับยา ยาขับรถไม่ได้ยาไม่รู้แห้งตรงไหนตรงไหนยาไม่รู้ ก็ย่าไปแต่ลูกพาย่า
ลูกครับ เอาก็ไปกันเลย ไปกัน
แล้วตรงไหนตรงไหนยาก็ไม่ใช่รู้ไม่รู้แห้ง

อยู่อีกสองสามวันนู่นกว่ากว่าจะได้ไปยังไม่ได้ไป

คือลูกก็ต้องเข้าใจว่ามันมันแน่นมันเต็มหัวหัวออกยาก
ใจทำยังไง ไม่พาไปแต่จะทำยังไง
ตั้งยาก็ว่ารู้ไอ้เนี่ย
ยายจะไม่พาไปให้รู้เกิดแล้วยายจะเลี้ยง

ก็ร่านบอกว่า อย่าอย่า
เนี่ยลุงทองเลย อยากพาลูกไปที่ พาไปจัดการ

ห้ามไหม ห้ามหลานไหม

อย่าก็อยู่เฉยๆอย่าไม่ได้ห้ามไรนะ
แต่ล้านนั้นเขาไม่เขาเขาคือไม่ควังแล้ว

ย่าย่าต้องไปกับลูก
ก็ไปเขาออกเขาคนขับรถ

ยาก็หนัง อ่าเขาขับรถแก๊งอะ ขับรถไป

ใจมากย่าไม่โกรธ ย่าไม่โกรธ จนถึงตอนนี้คุณย่าก็ไม่ได้โกรธหลานที่ ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธ ทำใจแล้วเนี่ยย่าทำใจ แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาสงสาร ทั้งหมดเลยเขาร้องกัน เพราะว่าย่าปู่เป็นคนดี

ใครก็เลวไปทั้งแต่ว่าสำหรับป้านี่ก็ ลึกๆ หัวอกของคุณย่านะ เป็นทั้งแม่เป็นทั้งย่า นะคะ
ทีนี้ข้อมูลที่ย่าบอกแบบนี้เนี่ย
คุณระวีการก็เลยเจอกับคุณแม่ของน้องผู้เสียหายนะครับ
น้องที่เป็นเด็ก หญิงที่ถูกพ่อข่มขืนบังคับ มีอะไรด้วยเนี่ย

ซึ่งน้องก็ยืนยันคำตอบกับไทยรัฐทีวีนะครับ

จบปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่พ่อบังคับข่มขืนมีอะไรด้วยจนท้อง
แล้วขอร้องให้ย่าช่วยเหลือพาไปทำแท้งเนี่ย
เธอก็ยืนยันว่าเป็นอย่างที่ย่าพูดนะครับ
แล้วก็ฝากไปถึงปู่กับย่าแล้วก็พี่น้องทางฝั่งพ่อทุกคน

ก็ฝากให้ดูแลตัวเองดีในคุกก็แล้วกัน
อายอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นพ่อกับลูกด้วยก็หนูก็ อายเพื่อนอะไรแบบนี้ปรึกษากับย่า ว่าเอา

หนูก็ขับรถไปแล้วก็ย่านั่งไปเป็นเพื่อน
ปกติหนูจะสนิทกับคุณย่าใช่ไหมลูก

เพราะว่าย่าก็เลี้ยงดูมา

ก็ อยากบอกย่าว่า อย่าโกรธอย่าเกลียด ที่ว่าหนูทำแบบนี้ลงไป ค่ะ อืม
แล้วก็ครอบครัวฝ่ายพ่ออยากให้เข้าใจค่ะในจุดจุดนี้
วันเนี่ยก็เลยแบบให้แม่จัดการให้
ความรักที่เขาให้มันไม่เหมือนพ่อทั่วไป
ที่ในมุมมองของหนูนะคะไม่เหมือนพ่อทั่วไป
อยากได้อะไรก็ต้องแลกตลอดอะไรอย่างนี้
ก็ให้พ่อชดใช้

ก็น้องบอกว่าตอนที่ไปแจ้งความนะ

เพราะว่าพอพ่อรู้ว่าแจ้งความก็

ก็มีกำลังใจจากแม่ที่เข้ามาดูแล

วางแผนว่าจะไปเรียนต่อให้จบ
สภาพจิตใจสำคัญมากนะต้องเยียวยาน้องนะคะ
ตั้งหลายปีต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับพ่อแท้แบบนี้